นี่น้ำตาลขึ้นมาเนี่ยฮะมุกไม่คงที่เลยเนี่ย

ขออีกทีได้ยินแต่เสียงไม่เห็นภาพครับ

โอ้ยพี่อย่าทำโอ้

ทำไมอะ

ถ้างั้นมีของอะไรมานะส่งมาเลย
ก็มันไม่มีพี่จะเอาอะไรล่ะครับ ไม่มีนี่ตายแล้ว
โดนหน้าเสียโฉม

ม่าซะงั้น ชีวิตผมมันเศร้า เฮ้ย
ไม่มีจริงๆครับพี่โจร เรียก

อยากรู้ไหมว่าที่ผมมาเป็นโจรเนี่ยเพราะอะไร

ผมก็จะเล่า อ๋อ

ในเมื่อคุณอยากฟังเวลาเล่าเนี่ยผม

ไม้มีมือเป็นตัวประกอบ เออพี่
ว่างไหมครับ ถ้า ว่างครับ
เกิดว่า ช่วย จี้นี่ แทนผมที เล่นไปตาม เกม
ครับ โอ้ อ๋อให้ผมชี้เขาแทน

พื่อนกูนะ ทำตามไป

โจร งั้นแกตั้งใจฟัง

ตัวฉันเอง เออจะได้ไม่
เสียเวลา นี่แล้วถ้าตัวแกกระดุก

หนีแกแทงตัวเองเลยนะ โอเค เออ ได้ได้ได้ ได้

เริ่มเล่าเลยพี่ มันเศร้า เอ้า เดี๋ยวเป็นโจร ทำไม
ใช้มีดปลอม เล่า เรื่องราวเป็นไง ชีวิตผมมันเศร้าครับ
พี่พี่ลองเล่าให้ผมฟังสิครับ ผม

แยกทางตั้งแต่ตอนสามขวบ พ่อ

พ่อไปบางนา ไป แล้วแม่
ซีคอนสแควร์ โอ้โหแม่เดินห้าง

ไว้ โอ้ยครับผม กลัวผมต้องติดคุก

ฆ่าคนตาย ทะเลาะกับลุงผมหยิบตะเกียบ โอ้โห
ฟาดลุงผมหน้าลุงผมหาย

ตะเกียบกินก๋วยเตี๋ยว ตะเกียบ
หน้ารถมอไซค์ โอ้ มึง

เงาะกระป๋อง
ยิงยาวไม่ถาม

ไมเนี่ย ผมหิวครับ โธ่

ก็เลยมาเป็นโจร มาจี้เขา ครับ

นี่นะ เห็นใจเขาเถอะ ฮะ

เมานะ เออ
พี่ คนเขาเป็นโจร

ครับพี่ ผมบอกเลยว่าสิ่ง

เห็นสองถุงนั้น แพงครับ

ผมบอกเลยว่า จมูกโด่ง

แล้วตกลงขนมปังสามถุงนี่
ถุงไหนราคาถูกที่สุด เราเองก็อยากรู้ค่ะ

มีสีเขียวสีฟ้าแล้วก็สีส้มค่ะ

สีเขียวถุงนี้ครับนี่คือขนมปังโฮลวีตครับผม

ราคาถูกและอิ่มอย่างแน่นอนครับผม ค่ะ

ก็เป็นขนมปังแบบขาว

หอมกลิ่นนมฮอกไกโด
เพียงแค่คุณสัมผัสก็ได้กลิ่นแล้ว
อย่างนี้ก็ไม่ต้องทาอะไรเลยสิฮะทานได้เลย

ไม่ต้องทาให้เสียเวลาหรอกค่ะคุ
เล่นเสียง
หอมกลุ่นจากเตาทุกวันอยู่แล้ว

ครับ จะไปทาชีสทาเนยทาสังขยาอะไร

ไปข้างในไปฟาร์มเย็นเย็น
คำถามข้อที่ห้ามูลค่า สองหมื่นห้าพัน บาท

ชนิดไหนราคาถูกที่สุด

มันเป็นขนมปังที่เหมาะสำหรับทุกบ้าน

แล้วก็บ้านเราเนี่ยก็ จะชอบซื้อแบบนี้ บ้านเราด้วยบ้านเราชอบ
ก็ต้องอันนี้ อันนี้อยู่แล้วปะ เพราะ

ทั้งสามสีสามแบบนี้

ราคาอยู่ที่ยี่สิบบาท

ขนมปังนมฮอกไกโด

ราคาต้องถูกกว่ายี่สิบบาท
และราคาขนมปังไร้ขอบ

ถูกกว่า ถูกกว่า

เป็นราคาที่ถูกที่สุด
ตอนนี้ทำให้คุณมีเงินสะสมแล้วค่ะ สองหมื่นห้าพัน บา
คุณเจมส์คุณกิฟต์ ถ้าคุณหยุดนะตอนนี้นะ

นั่นคือ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท แต่ถ้าคุณจะไปต่อเป๊กมีจำนวนเงินที่เพิ่มขึ้นรอคุณอยู่ เป็น สามหมื่นห้าพัน บาท ครับ เท่าไหร่ครับ โอ้ เอาไงครับคุณ ไปดิไป ต่อค่ะคุณจะ หยุดหรือคุณจะไปต่อคะ
คุณเจมส์คุณจิ๊บ ว่า เอาไป คุณภรรยาสั่งมาแล้วครับ ไปต่อครับผม
ต่อ ถ้าไปต่อค่ะข้อต่อไปมีมูลค่า สามหมื่นห้าพัน บาท

ดีมากเฮ้น่าทานจังเลยอะไรบ้างคะพี่บอล
พี่บอล คร บ ขอโทษนะครับนี่ครับ ผมั แวบอย่างแรกครับนี่คือวาซาบิโอครับเป็นวาซาบิสดครับคุณเป๊กครับ ครับ
รสเผ็ดฮะสี่ สิบสามกรัมราคาถูกถูกไม่แพงครับ ครับโอ้
วาซาบินะคะคุณเจมส์คุณจี๊บนะคะแล้วของน้าเบิร์ดล่ะคะ
ของผมเป็นมัสตาร์ดครับผมมัสตาร์ด French ขวดบีบฮะ

อ่าสองร้อยยี่สิบหกกรัม อ่านี่เหมาะมากสำหรับที่คุณจะเอาไปทานกับอาหารที่คุณได้เตรียมไว้หาซื้อง่ายและก็ราคาไม่แพง ค่ะ
แล้วของนครล่ะคะคืออะไรคะนั่นน่ะ

เป็นโหมดของเครื่องปรุงรสนะฮะ ค่ะรสอะไรบ้างฮะพี่บอล ใช่
ก็มีรถบัสรถเบนซ์รถเข็นรถไถจักรยานมอเตอร์ไซค์ผมไปก่อนครับผม
โอ้หลายรสนะคะ คุณเป๊กเชื่อเลยว่าคุณต้องเคยทานมาหมดแล้ว
โอ้แต่นี่ ไม่ว่าจะเป็นวาซาบิ นะ มัสตาร์ดนะคะปาปริก้า
ดูรวมๆแล้วยากเหลือ เกิน ก็ จาก การวิเคราะห์แล้วนะครับ ใช่ น่า จะอันเนี้ยแหละ ค่ะ
สามสิบสี่ ครับผมWork เอ่อ เดี๋ยวก็รู้ว่าจะพายอาหรือว่าพายออกไปเลยนะคะ

คุณเจมส์คุณจิ๊บ คุณจะยืนยันไหมคะว่าคุณจะเลือกพริกป่นปาปริก้าเป็นเครื่องเทศที่ถูกที่สุด ครับ

ได้ค่ะ งั้นเป๊กขอเฉลย ครับ

บาท จริงเหรอ สอง

และเป๊กขอเฉลยพริกป่นปาปริกาที่คุณเลือกไว้ว่าเป็นราคาที่ถูกสุด

และ วาซาบิ อยู่ที่
อยู่ที่ ราคาวาซาบิอยู่ที่
และในข้อนี้ดีเจเจมส์กับคุณจิ๊บจะตอบถูกหรือไม่
พรุ่งนี้ห้ามพลาดครับ

มาทำงานไม่เคยครบทีนี่หายไปอีกคนแล้วเนี่ย

น้าเบิร์ดเนี่ยมาสายตลอดเดี๋ยวเป๊กจะตัดเงินเดือนนครกับพี่บอล

เครื่องสะดุดเพลาหักสลักหาย
หัวเทียนห่างยาง แฟบ แหนบตาย แฟบ แหนบ ตาย
ไฟไม่ จ่าย ได ไม่ ชาร์จ สตาร์ท พังไฟไม่ จ่าย ได ไม่ชาร์จสตาร์ทพัง
เฮ้ย

น้าเอาสมองส่วนไหนคิดเนี่ย ผ่าหัวออกดีไหม เอา

อ้าวประหยัดทำไมทำไมไม่ประยุทธ์

อ่า

ทำไม เขาบอกตีห้าน้ำมันขึ้น ใช่ น้ำมันขึ้นเหรอ กิ๊กอะไรบ้าง

แล้วนี่เข้าไปในห้อง

เออ

อะ เออน้ำมันน้ำมันไม่เติมแล้วขับมา เออ
ไม่ได้ประหยัดเจ๊มันแพงจริงๆอะ
ขึ้นอย่างเดียวเลยไม่มีลงเลยขึ้นเป็นแม่แรงเลย

ไลฟ์สไตล์ชีวิตวันหนึ่งทำอะไรบ้างเนี่ยนะเบิร์ต

แล้วเวลาวันหยุดยาวๆพักผ่อนนะ

ไม่ใช่ฮ่องกงลาดยาวเนี่ย

เติมน้ำมันสิน้ำมันก็มีตั้งเยอะแยะ

แล้วน้ำมันอะไรอะบอกหน่อยได้ไหม
ที่ราคามันถูกสุดๆเนี่ย
เออฉันจะได้ไปเติม

อยากเติมลูกตาโป้แล้วเนี่ย แล้วตกลงเจ๊น้ำมันแบบไหน อยากเติมอีกแล้ว
ราคาถูก ที่สุด ถูก ที่สุด ครับครับ และคุณผู้

กันใน เฟซบุ๊ก ได้นะคะอย่าลืมเซลฟี่กับหน้าจอทีวีด้วยนะคะ
ของรางวัลรออยู่ ใครรู้บ้างว่าราคาน้ำมันแก๊สโซฮอล์ปริมาณหนึ่งลิตรสามชนิดนี้ชนิดไหนราคาถูกที่สุด

ถามแล้วพิมพ์คำตอบพร้อมโพสต์ภาพตัวเองที่ถ่ายกับหน้าจอที่มีภาพราย

ไม่ว่าคุณจะเซลฟี่ตอนดูจากหน้าจอทีวี

ตอนดูย้อนหลังจากหน้าจอคอมพิวเตอร์

ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูก

เซลฟี่ของใครที่ถูกใจทีมงานมากที่สุด

Gift Voucher มูลค่าห้าร้อยบาท

ตัดสินและประกาศรายชื่อ

แกงป่วนด้วนราคา

ก็เลยจะมาหาซื้อกับแก้มไปกินตอนเมาเรือเป็ดครับ นี่เมาเรือเป็ดสภาพเป็นแบบนี้เลยเหรอ เมา โอ้ยทั้งวันนะแม่ อยู่ในเรือครับกลาง โอ้แสดงว่าถีบหนักกันเดแล้วแฟนอยู่ไหนล่ะ
น้ำ ยังเลยแต่ว่ากับแ แล้วได้กับแก้มยัง
ดว่ายน้ำข้ามมาเนี่ย ตังผมแค่นี้เอง ตังเปียก อะไรอะ ตังเปียก